เขาบอกว่าที่นี่มีเมนูสุดแซ่บ
ยำหอยนังรมเจ้าเด็ดเจ้าดังจ้า

หอยนังรมเจ้าดังแห่งหาดเจ้าสำราญ
ว่าป้านกป้านกจะเรียกเป็นร้านก็ไม่ได้

เป็นว่าป้านกหอยดีลิเวอรี่ก็แล้วกัน

ใช่เพราะว่าป้านกเนี่ยเขาจะเดินตระเวนขายยำหอยนังรม
ทั่วหาดเจ้าสำรานเลยคุณ
คนที่บอกว่าเคยกินยำของป้านกนะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อร่อยเด็ดแซ่บสถานโลกัน
ป้านกเขายำหอยนังรมแบบถึงเครื่องคุณดูนะ
แค่ตะกร้าใบเดียวรสชาติจัดจ้านได้ขนาดนี้
เป็นร้านเป็นร้านอาหารหาทำมาหากินได้เลย
เครื่องป้าเขาแน่นมากคุณดูนี่

หอยเยอะด้วยรสชาติก็ดีด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้คุณค่ะอย่าเพิ่งคิดว่าจะแพงนะ
ยำหอยนังรมจานนี้ถาดนี้
เท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาทค่ะคุณ เป็นไปแล้วค่ะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยถ้ามาขายที่กรุงเทพร้อยเดียวไม่ได้นะถ้าอย่างเงี้ยมีสามถึงสี่ร้อยเพราะหอย
แน่นมาก ใช่หอยแน่นจริงคือต้องบอกว่าเขาด้วยความที่ว่าที่เพชรบุรีเนี่ยหอยแน่นแล้วก็หอยสดเขาก็เลยขายในราคานี้ได้ต้องบอกว่าสดจริงนะจ๊ะคุณ
ใครอยากชิมยำหอยนางรมฝีมือป้านกนะไปดักรอได้เลยแถวหาดเจ้าสำราญอะเดี๋ยวคุณป้าเขาจะเดินขายเอาจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ป้านกนะเขามีสโลแกน ป้านกหอยดิลิเวอรี่ส่งถึงที่สดจากทะเล ว่า
ขอให้ป้าขายดีขายดีนะยิ่งเห็นแบบนี้แล้วอุ้ยก็อยากจะทานเลยทีเดียว
นะมีโอกาสตอนแรกว่าจะไปแถวหาดเจ้าสำรานถ้าเกิดไปนะเดี๋ยวไปอุดหนุนป้าน

ไม่ไกลด้วยหรือใครสงการไปไปอุดหนุนน้องกันหน่อย
นี่แบบสดเลยนะคะไปต่อกัน